เวลาที่มันมีฝนตกน้ำท่วมแบบนี้เราก็จะเห็นภาพการเข้าไปช่วยเหลือใช่ไหม

แล้วถ้าเกิดคนตายทำยังไงอะ
จะต้องเผาด้วยทีนี้จะต้องมีการเอาศพไปเผาแล้วก็ลุยน้ำท่วมแบบนี้เลยค่ะ
พาคุณผู้ชมดูกันนะคะที่นี่เลย

เห็นไหมโอ้โหนี่คือกำลังจะต้องเอาศพไปเผาเป็นบรรยากาศงานศพของคุณตา
คุณตาอายุแปดสิบเก้าปีค่ะเป็นชาวอำเภอห้างฉัดที่จังหวัดลำปาง
แล้วนี่ที่บ้านจำที่หมู่หกอำเภอห้างฉัดเนี่ยนะคะ
คือเมื่อวานมีกำหนดเผาคุณตาวัยแปดสิบเก้าปี
ลุยน้ำท่วมออกมาจากวัดบ้านจำแล้วก็ไปที่ไปชาปนกิจที่สุสานค่ะ
พระชาวบ้านลุยน้ำค่ะคุณผู้ชมเป็นไปด้วยความยากลำบากนะ
ซึ่งที่บ้านจำเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดเนี่ยก็เป็นพื้นที่รุ่มต่ำนั่นแหละ
ทำให้น้ำท่วมที่ถนนสายเลี่ยงเมืองลำปาง
ตรงหน้าวัดหน้าตลาดบ้านจำ

บ้านเรือนก็ได้รับผลกระทบประมาณสองร้อยกว่าหลังคาเรือนค่ะ
นี่ดูภาพมุมสูงสิการสัญจรไปมาเป็นไปด้วยความยากลำบาก
อันตรายเพราะว่าเวลารถขับสวนกันเนี่ยนะ
เราจะไม่เห็นเลยว่าไหนเลนที่แบ่งกึ่งกลางอะเนาะ
ใช่นอกจากเลนแบ่งถนนแล้วนะ
ถ้าเกิดถนนเป็นหลุมเป็นบ่อมา
แล้วน้ำท่วมมิดแบบนี้ขับไปอาจจะตกหลุม

สังเกตเห็นไหมดอมเนี่ยมีแต่รถใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เห็นไหม ครับ
เป็นกระบะเป็นยกสูงเป็นรถบรรทุกทั้งนั้นเลยค่ะ
ทีนี้พอเห็นสภาพน้ำแบบนี้แล้ว

คือจริงเมื่อวานนี้กรมอุตุก็มีการรายงานแผนที่

ตั้งแต่หกโมงเช้าเมื่อวานจนถึงหกโมงเช้าวันนี้เนี่ย
เมื่อวานนี้มันมีอยู่สี่จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดง
คือเป็นพื้นที่ฝนตกหนักเสี่ยงภัยนะ
แม่ห้องศรลำปางเชียงใหม่ลำพูน

ฝนตกหนักถึงหนักมากตรงนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงภัย
ส่วนที่เหลืออีกห้าสิบเอ็ดจังหวัดเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก

กรมอุตุก็มีรายงานออกมาเพิ่มอันนี้นะคะ

นี่แหละพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะก็จะมีฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีเหลือง
ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศค่ะ